ดูเหตุการณ์นี้ที่ปัตตานีครับมาเป็นร้อยเลยคุณ
เป็นร้อยนี่คือร้อยอะไรรู้ไหมฮะร้อยกว่าคนร้อยคัน

มากันหลายร้อยแบบนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาตกใจฮะ

เด็กแว้นสามร้อยคนสามร้อยคันนะฮะ
ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับ
มากันเยอะขนาดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรู้เรื่องไหม

เพราะเท่าที่เห็นยังไม่มีรถตำรวจเข้ามาสังเกตการณ์เลยนะฮะ
นี่มาแข่งหรือว่ามาพร้อมรบกันหรือเปล่า
จะมีเหตุยกพวกตะลุมบอลกันขึ้นมาหรือเปล่า
ถ้ามีเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆนะครับนี่ครับแต่ว่าคุณผู้ชม เราโปรยไปแบบนี้ ค่ะ
พี่บุ๊คสืบสกุลพันดีน้องแว้นเขาเป็นน้องแว้นพันดี
เขานัดมารวมตัวกันก็จริงครับแต่ว่าจะไปทำความดีกัน
อย่าเพิ่งด่าอย่าเพิ่งด่า ใช่ฮะคือชาวบ้านเขาเห็นเขาตกใจ
แต่ถ้าถามความจริงแล้วอย่าด่าน้อง
น้องกำลังร่วมด้วยช่วยกันไปบริจาคเงิน
นำไปช่วยเหลือครอบครัวโต๊ะครูที่บ้านถูกไฟไหม้วอดทั้งหลังนะครับ
น้องเป็นกลุ่มใบเกอร์จากสามจังหวัด
คือปัตตานียะลาและนราธิวาสครับ
รวบรวมเงินมาได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท
เพื่อจะไปมอบให้กับนายอัลฟานอาแวร์เจ้าของบ้านนะครับ
อกจากนี้ยังมีกลุ่มนักเตะเยาวชนสิบคนที่ร่วมกัน
วิ่งระดมเงินบริจาควิ่งด้วยระยะทาง ห้า กิโลเมตร
นำเงินที่ได้ ห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทไปมอบเพิ่มให้อีกนะครับ
ทีนี้พอชาวบ้านรู้ความจริงปรบมือสิครับ
พากันชื่นชมกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่มารวมตัวกัน
ทำกิจกรรมในการช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านบอกโอ้พอรู้เหตุผลแล้วน้องเอ้ย
น้องแม้จะแว้นนะแต่เป็นแว้นพันดีนะ
ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใคร
เหมือนกับที่เป็นข่าวกันอยู่บ่อยทำดีแบบนี้ก็ดีนะลูกนะ
ใช่ค่ะทำดีต้องชื่นชมนะ